ภัยกันไว้ค่ะคุณผู้ชมดูข่าวนี้หน่อยค่ะเป็นอุบัติเหตุนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยขี่บิ๊กไบท์มาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักตกถนนไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า
แล้วด้วยความเคารพค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือร่างขาดเป็นสองท่อนเลยนะคุณผู้ชม ครับ
ดับสลดเสียชีวิตคาที่นี่เหตุการณ์อุบัติเหตุนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพโพธารามที่ราชบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุ
เป็นรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วย
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บนถนนเพชรเกษมขาเข้าราชบุรีที่อำเภอโพธารามค่ะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยก็เจอผู้เสียชีวิตผู้ชายสภาพศพคือน่าสยดสยองมาก
เพราะว่าช่วงลำตัวมันขาดออกเป็นสองท่อนนะคะ
ส่วนเอวจนถึงขาเนี่ยขาดติดอยู่บริเวณโคนเสาไฟฟ้าส่องสว่างอยู่กลางถนน
แล้วห่างออกไปเนี่ยเจอศพท่อนบนค่ะคุณผู้ชมร่างท่อนบนตั้งแต่ศีรษะจนถึงเอวเนี่ยไปตกอยู่ในพงหญ้าร่องกลางถนน
เจ้าหน้าที่นะคะตอนที่ที่จะไปกู้ศพเนี่ยก็ต้องใช้ผ้าขาวคุมร่างเอาไว้
นอกจากนั้นในที่เกิดเหตุเนี่ยพบชิ้นส่วนกระดูกของผู้ตายอะค่ะตกอยู่ที่พื้นถนน แล้วก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่ทราบนะคะว่าผู้ตายเป็นใคร
เพราะว่าจากการค้นดูไม่เจอหลักฐานไม่เจอเอกสารอะไร แล้วมีจุดสังเกตคือมีตำหนิรูปพรรณสันฐานต่างๆนะคะ คือบริเวณต้นแขนขวาเนี่ยมีรอยสักเป็นรอยลายเออเป็นลายกระหนก
ส่วนที่ต้นแขนซ้ายเนี่ยก็มีรอยสักเป็นตัวหนังสือภาษาจีนนะคะ ส่วนขาขวาด้านในเนี่ยมีรอยสักเป็นรูปมังกร ครับ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุรถก็เสียหลักแล้วก็ไปลงขอบถนนตรงร่องกลางถนน
รถก็เลยเสียหลักครูดไปกับขอบถนน
ร่างกระเด็นไปฟาดกับเสาไฟฟ้าด้วยความแรง
แล้วก็เลยทำให้ร่างขาดออกเป็นสองท่อนนะคะ
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตามหาญาติของผู้ตาย
แล้วเดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรงจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุต่อไปด้วยนะคะครับ